ดูต่อกันที่นางแบบตัวแม่ลูกเกดเมธินีกันหน่อยดีกว่า
เป็นนางร้ายเห็นแล้วแบบอยากง้างมือมาก
อยากฟาดแม่เกดอยากหยุมหัวสักที
แล้วล่าสุดกับบทบาทในละครที่เพิ่งลาจอไปเรื่องคือเธอ
คนดูเนี่ยอินกับบทบาทนี้ทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
ไปจ่อถามความรู้สึกหน่อยแม่เกด

ก็ต้องขอบคุณผู้จัดและนักแสดงทุกคนในเรื่องที่ทำให้ละครประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
ซึ่งงานกลับมารับบทตัวร้ายในละครเรื่องนี้คืองานหินเหมือนกันนะ
เพราะว่าแม่เกดบอกว่าไม่ได้รับละครไม่ได้รับบทอะไรแบบนี้มานานมากแล้วท้าทายสุด

ยิ่งด่ายิ่งดังพี่เกดบอกว่าแฮปปี้แสดงว่าด่าแบบนี้พี่เกดเล่นสมบทบาทค่ะ
มาในในทางของนักแสดงด้วยก็โอ้โหต้องต้องขอบคุณมาก
มากสรุปว่าเป็นคนร้ายเนี่ยรู้สึกว่าคนชอบมาก

ไม่ได้เล่นบทร้ายมาตั้งแต่มารยาลิสยา
อันนั้นคือร้ายที่สุดแล้วตลอดมาเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายเลย

ถ้าคุณเกลียดเกรดในเรื่องคือเธอ
แปลว่าเกดแสดงได้ดีมากค่ะ

เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ เห็นหน้าพี่เก๋สัมภาษณ์ตัดมาขออยู่ท่านี้เลย

แต่ว่าต้องบอกว่าในเรื่องคือพี่เกดเล่นดีมาก

แต่พี่เกดแบบแอคติ้งดีมากแล้วคือหน้าหมั่นไส้มากอย่างที่บอก

อ้าวตั้งนานแล้วทำไมยังไม่เป็นไรเลยอะ

เป็นโตโยต้าน้ำพิษเออนะคะไม่เกี่ยวกับเกลียดเลย
แสดงว่าสมบทบาทนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้จริงคุณผู้ชม